คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่กระแสความนิยมของผู้สาวขาเลาะนะคะ

และต้องบอกว่าตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นนักร้องหญิงคนแรกของเมืองไทย
ที่สามารถกวาดคะแนนความนิยมจากยอดคลิกชมได้ถึงสามร้อยล้านเป็นคนแรก
ทั้งที่เพลงนี้จริงแล้วเนี่ยมีเพียงแต่ภาพนิ่งพร้อมกับเนื้อเพลง
ถ้าเกิดว่าใครได้เข้าคลิกเข้าไปดูก็จะเห็นเลยว่ามีแค่ภาพนิ่งของน้องลำไยกับเพื่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันแค่นั้นเลย
และช่วยยืนยันความนิยมผู้สาวขาเลาะถูกใจแฟนเพลงมากขนาดไหนดูจากคลิปที่เจ้าตัว
เจ้าของค่ายเขาโพสต์นะคะให้เห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเธอไปเอ็นเตอร์เทนแฟนคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีใต้

ไปยาวไปจนถึงปีหน้าเลย สำหรับคิวงานการโชว์ตัวของลำไยไหทองคำนะ คะ ใช่ อืมอืม โอ้โหน่า จับตามองมากเลยคุณผู้ชม สำหรับสาวคนนี้นะคะแต่ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญเนี่ยที่ทำให้เพลงผู้สาวขาเลาะ
มียอดวิวถล่มทลายทะลุสามร้อยล้านวิวไปเนี่ยนะจะต้องไม่พูดถึงเธอคนนี้ไม่ได้เลย
สาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีอีกคนนึงนะคะน้องอาร์มชุติมาคุณผู้ชมค่ะ
เธอคนนี้แหละเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการจรดปากกาแต่งเพลงเพลงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพลงนี้มียอดวิวคนดูทะลุ๓๐๐ล้านวิวภายในเก้าเดือน
แต่กลับไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแล้วก็มีคิวแน่นเหมือนกับสาวลำไย
แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมค่ะใครที่คิดจะสร้างประเด็นดราม่าให้กับสองสาวคู่นี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะ น้องอาร์มชุติมาค่ะ
บางคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้านะคะแต่ถ้าพูดถึงเพลงผู้สาวขา
แล้วหนูเป็นคนแต่งเองมาคุยกันข้างในดีกว่า
เชิญนั่งค่ะ แฮ่ไม่ใช่นั่งตรงนี้ดีกว่า
เราก็มีชื่อแบบในในนามในนามของคนที่

ไม่น้อยใจนะคะเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะแต่งให้พี่อยู่แล้ว
ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้เหมือนกันค่ะบ้าน
แต่ว่าถ้าซื้อก็กลัวจะไม่มีคนอยู่
ก็อยู่ที่บ้านก็มีมีบ้านอยู่แล้ว

ได้รถค่ะแล้วก็ที่บ้านก็มีต่อเติมบ้านค่ะ
แล้วก็อะไรที่เราอยากได้เราก็มีแล้วค่ะตอนนี้

ทุกวันนี้ก็ยังกินนอนด้วยกันทำอะไรด้วยกันเหมือนเดิม
เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาว นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เสียงดีใช้ย่อยนะคะคุณ ค่ะ เฮ้ย เออ
ติดตามผลงานเพลงที่เธอแต่งไปแล้ว
อย่าลืมคุณผู้ชมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับเพลงใหม่ล่าสุดค่ะ
ที่เธอแต่งเองแล้วก็ร้องเองเลย
กับเพลงที่มีชื่อว่าบอกขวางทางอ้าย
ซึ่งเป็นเพลงอกหักเพลงแรกที่เธอลงมือแต่งด้วยมือของตัวเอง

ตอนนั้นจะมีแบบอารมณ์แบบ puppy love นิดนึง

ขอกินน้ำก่อน คอแห้งถามเยอะจัง บ่ได้เป็นอิหยัง
กัน คิดจะเปลี่ยนลุคไหม
ไม่คิดนะคะเพราะว่า แบบนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ถ้าให้หนูแบบเปลี่ยนลุคไปเป็นเหมือนพี่ลำไยหนู
อาจจะร้อง ร้องเพลงไม่ออกเลยก็ได้

ก็ฝากติดตามทาง ยูทูป ไหทองคำ Channel
แล้วก็ติดตามอัปเดตข่าวสารอะไรก็ทาง เฟซบุ๊ก อาร์มชุติมาเลย ยิ้ม
ใจกับเขาคนนั้น แต่ความจริงฉันเก็บ
กันจนแทบบ่ไหว อยากลืมความเก่าความหลัง ที่เฮาสอง เคยฮักเคยแพงกันส่ำใด
แต่ลืมบ่ได้ ว่าอ้ายคือคนสำคัญ
โอ้โหคุณผู้ชมใครจะรู้ว่าสาวน้อยคนนี้อยู่เบื้องหลังเพลงผู้สาวขาเลาะมาตลอดเลย

ความสามารถเธอล้นเหลือมากเลยค่ะ

กีต้าแต่งเพลงเองได้แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดของเธอ
ขวางทางอ้ายแต่งเองร้องเองด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามผลงานของน้องอาร์มกันด้วย

อายุสิบเจ็ดเนี่ยจะมีผลงานให้เราได้ติดตามกันขนาดนี้

แล้วตอนนั้นยังทำอะไรแบบร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้

เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเพลงผู้สาวขาเลาะ

คนที่สนิทกันกับลำไยหายทองคำของเรานั่นแหละ

เพลงใหม่ล่าสุดของเธอค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่